ต่อเนื่องกันที่เรื่องเพลิงไหม้
อันนี้เป็นกรณีเพลิงไหม้รถ
เกิดขึ้นกับรถบรรทุกนะคะที่จังหวัดลำปางค่ะ
เป็นรถบรรทุกกำลังบรรทุกกากข้าวโพด

เขาไปจากกำแพงเพชรจะไปที่ลำพูน
สุดท้ายเนี่ยเกิดไฟไหม้ขึ้นที่บริเวณรถพ่วง
จนทำให้รถพ่วงเนี่ยบรรทุกกากข้าวโพดอยู่
กากข้าวโพดเหล่านี้ก็ไหลลงไปทับรถยนต์อีกคันนึง

โอ้โหไปทับรถยนต์อีกคันนึงคันนี้
โชคดีที่คนอยู่ในรถยนต์หนีออกมาได้ทันนะคะ
นี่คือสภาพรถเก๋งที่จมอยู่ใต้กองกากข้าวโพด
ของรถบรรทุกสิบแปดล้อบริเวณถนนสายลำปางเชียงใหม่
เขตตำบลเวียงตานอำเภอห้างฉัดช่วงขาขึ้น
สาเหตุก็คือรถบรรทุกสิบแปดล้อคันนี้
ไฟไหม้แล้วก็ตัวพ่วงสะบัด
พลิกเทกากข้าวโพดถมรถเก๋งที่วิ่งตามมา
ส่วนผู้โดยสารที่นั่งมากับรถเก๋งเป็นผู้ชายหนึ่งคน
ผู้หญิงอีกหนึ่งคนยังไม่รู้ชื่อค่ะ
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลห้างฉัด
เบื้องต้นคือบาดเจ็บเล็กน้อย
จากการสอบสวนนายสนั่นฉิมเนียนคนขับรถบรรทุกสิบแปดล้อ
ก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่าตัวเองเนี่ย
บรรทุกกากข้าวโพดประมาณ สามสิบ ตัน

พอไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางขึ้นเขาดอยขุนตาน
ความยาวเกือบสามกิโลเมตรตัวเองก็เลยค่อย
ขับรถคลานขึ้นไปอย่างช้าแต่จังหวะนั้น
แล้วก็ไฟลุกอย่างรวดเร็ว
ตัวคนขับรถบรรทุกเขาบอกว่าเขากระโดดลงมาจากรถนะคะ
ส่วนตัวพ่วงก็เลยสะบัดพลิกเทกากข้าวโพดถมรถที่วิ่งตามมา
เพราะดีจริงคุณผู้ชมที่ชายหญิงที่อยู่ในรถเก่งที่ขับตามมา
หลบออกมาจากรถได้ทันก็เลยได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
คุณผู้ชมดูจากสภาพโอ้โหถมเข้าไปเกินครึ่งคันอีกนะคะ